ตอนที่พระองค์ท่านเนี่ยนะครับพระราชทานพระให้กับทางคุณอาวสิทธิ์เนี่ยนะครับ
เห็นบอกว่าองค์พระเนี่ยร้อนจนแทบจะหล่นจากมือ

ไม่ทราบครับเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าอย่างนั้น
ตอนที่ผม ยื่นมือออกไปรับพระราชทาน
ท่านก็วางพระลงในในมือผม
ผมเกือบปล่อยเลยเพราะว่ามันร้อน
เห็นบอกว่าคุณอาวสิทธิ์ทูลถามพระองค์ท่านด้วยว่า

บอกพระองค์ท่านออกมาจากเตาอบหรือเปล่า

แต่ทำไมร้อนเรารู้สึกไปเองหรือเปล่าฮะตอนนั้น

คุณวสิทธิ์ครับในฐานะที่คุณวสิทธิ์เนี่ยได้มีโอกาสตามเสด็จ
แล้วก็ได้มีโอกาสรู้ถึงมวลสาร ในพระสมเด็จจิรดาเนี่ยนะฮะ

มวลสารที่สำคัญจริงในพระจิรดานี้มีอะไรบ้างฮะ
ผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดคือเส้นพระเจ้า

นอกนั้นก็มีดินจาก จากปูชนียสถานสำคัญสำคัญในเมืองไทยนะ
แล้วก็มีน้ำใช่ไหม

บ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ ทำพิธีมูรธาภิเษกนะนะนะ อ่า

แล้วก็จะเป็นลักษณะพวกของส่วนพระองค์ที่ว่าดอกไม้แห้งที่บูชาพระแก้วมรกต
พระองค์จะจะมีดอกไม้บูชาพระแก้วมรกต คือคือพระองค์ท่านนั่นแหละเป็นเป็น เป็น แขวนเอง แล้วก็ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็บูชาตลอด แห้งอะค่ะ จนแห้ง แล้วก็เอามาป่น

สีเศษสีจากผ้าใบที่ท่านทรงวาดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เวลาตัดตัดพระเกษาเนี่ยเขาจะมีผ้าปู ไม่ให้ลงพื้นนะคะ

ฉะนั้นก็คือตอนที่ท่านทำ มีอีกอย่างหนึ่งฝันคือมีทองที่ปิดพระสำคัญสำคัญที่เขาขูดออกมา

เพราะว่าพอปิดเยอะเข้าทางวัดก็จะต้องขูดออกสักทีหนึ่ง
เพื่อจะให้องค์พระบางลง ครับ
นั่นแหละเขาก็ส่งเข้ามาถวาย อยู่ในนี้ด้วย
นี้ด้วย ใช่ค่ะ ที่เราเห็นเป็นทองทองเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ใช่หลวงพ่อโสธรองค์เดียวก็หลายองค์ นะคะ คือเป็น พระพุทธ รูป สำคัญของ ประเทศ อะค่ะค่ะ ใช่ค่ะ หลาย หลายองค์พระสำคัญ ทั่วทั่วทั่วทั่วประเทศอะ ครับแล้ว ก็ดินในปูชนียสถาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คนไทยกราบไหว้
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นตะไคร่จากพวกใบเสมาของวัดโบราณ

ท่านก็จะเป็นคนรวบรวมมวลสารเอง
ค่ะแล้วท่านก็จะผสมเองเพราะฉะนั้น
พระจิรดาทุกองค์เนี่ยจะเป็นรุ่นแบบสีสันจะไม่เหมือนกัน
ตอนนี้คุณอาวสิทธิ์ครับเอากลับมาก่อนดีไหมฮะ
เพิ่มนิดนึงนะคะเพลินคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ช่วยเตรียมของ

ส่วนใหญ่ท่านจะทรงทำตอนกลางคืนตอนช่วงดึกนะคะ
ไม่เยอะมากอะค่ะก็พอแค่ที่ท่านจะพระราชทานเมื่อไหร่อะไรท่านก็จะแพลนไว้ทีนี้

พิมพ์นี่ ท่านอาจารย์ไพฑูรย์เมือง สมบูรณ์ ค่ะ ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์ค่ะครับ
ศิลปินแห่งชาติซึ่งตอนนั้นท่านเป็นข้าราชการกรมศิลปากร
แล้วก็เป็นช่างประจำวังพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้เข้าไปช่วยในในวังเกี่ยวกับเรื่องพระโดยเฉพาะ
อาจารย์ไปทูลเป็นคนแกะพิมพ์เนี่ยถวาย
แล้วที่แรกแกะด้วยหินธรรมดาเนี่ยนะ
ปรากฏว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงกฎเนี่ยแตกเลยหิน

ในที่สุดท่านอาจารย์ไพฑูรย์ต้องไปเอาหินลับมีดโกนนะ
ซึ่งมันแข็งกว่าหินธรรมดานะ มาแกะถวาย

แต่ว่าเวลาท่านท่านทรงกฎเนี่ยพอท่านทำเสร็จแล้วเนี่ย
บางทีบางองค์เราเรียกภาษาชาวบ้านเรียกไม่ได้ คิว ซี เนี่ย
คุณแม่ก็ต้องเก็บนะคะต้องเก็บหมดเพราะว่าสำคัญมาก
คือเวลาท่านกดเสร็จเนี่ยต้องเก็บอย่างดีเลย
แล้วก็เอาขึ้นไปเก็บเลยค่ะไม่ได้วางไว้
แสดงว่าอันไหนที่ไม่สวยไม่ได้รูปอย่างที่พระองค์ท่านต้องการ

ค่ะเก็บไว้ ค่ะก็ก็ส่วนใหญ่ท่านจะกดตอนดึกๆอะค่ะวันไหน
แต่ส่วนใหญ่เวลาที่มีทหารที่เขายืนยามอยู่ข้างล่าง
สี่ องค์นะคะแล้วเวลาก็จะต้องขอพระราชทาน
ก็จะมีแบบทหารยามก็จะมีการแบบ
คนไหนได้พระพระราชทานแล้วก็จะ
คนที่ยังไม่ได้ก็จะพยายามมาก
จะมายืนเวลาที่ท่านเสด็จลง

มีอยู่วันหนึ่งก็ท่านก็ส่งแจกหมดแล้ว
ท่านเสด็จขึ้นอเดก็มานั่ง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

พระเจ้าอยู่หัวแล้วก็แล้วก็แล้วก็คล้องคอ ครับ
แต่พอห้อยพระสมเด็จจิตรดาแล้วเนี่ยนะครับ
เห็นบอกว่ากลายเป็นว่าปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ยากลำบากมากเลย
เรื่องจริงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าหลังจาก

ราชทานเสร็จแล้วผมก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่
ปรากฏว่า มันงานงานหนักผิดผิดสังเกตแล้วก็เหนื่อย
เสี่ยงอันตรายก็เสี่ยงอันตราย ไปปะทะต่อสู้ด้วยนะ
แต่ก็รอดมา แล้วก็เครื่องบินเกือบตก โอ้โห
ทั้งหมดเนี่ยมันคือคือ ถ้าหากว่าจะดูว่า
งานของผมหนักขนาดนั้นเสี่ยงอันตรายขนาดนั้น
ผมควรจะได้เงินเดือนขึ้น แต่ปรากฏว่าไม่ได้เลยสักบาทเดียว
พอปีถัดมาได้ไปได้ไปเฝ้า แล้วนั่งโต๊ะเสวยอีกด้วยนะ

ไม่ครับคราวนี้นั่งข้างพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็คุ้นเคยกับโต๊ะเสวยพอสมควรแล้ว
แล้วก็เลยไม่ไม่ค่อยจะตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่
แต่ว่า คืนวันนั้นก่อนที่จะเสด็จขึ้น
ความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรที่มันติดตัวมาทั้งข้างนอกวังเนี่ย
ทำไมถึง ไม่ได้เงินขึ้นทำไมถึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับเรา ทำมาครับ
ทำให้สามารถจะก้มลงกราบพระเจ้าอยู่หัวและกราบบังคมทูล
ว่า มาเที่ยวนี้จะมาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต

จะปิดทองหน้าพระ ครับ

ผมก็กลับคมทุนระบายความในใจถวายหมด
ว่าเสี่ยงอันตรายแล้วก็ปะทะต่อสู้กันมาสิ้น สิ้นปีแล้ว
กรมตำรวจไม่ให้เงินเดือนขึ้นสักบาท
ท่านก็เลยรับสั่งว่า ทองหลังพระนี่ปิดไปเยอะๆ

นี่แหละฮะเป็นประโยคที่แบบหลายๆคนจำติดตาติดใจกันเลยนะฮะว่า
ทองเนี่ยยิ่งปิดหลังพระไปมากเท่าไหร่
เดี๋ยวจะออกมาให้คนได้เห็นกันเองไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรมากมาย
แต่ที่น่าอัศจรรย์นะครับก็คือทองที่ติดอยู่ด้านหลังพระเนี่ยนะฮะ
วันนี้เนี่ยก็ล้นออกมาอยู่หน้าพระจริง
ตามคำตรัสของพระองค์ท่านเลย ถูกไหมฮะตามรับสั่งเลย ครับ
แต่ว่าไม่ไม่ใช่รุ่งขึ้นนะ หลังอีกต่อจากนั้นอีกอีกปี
สองปีอะไรกันนะครับ เนี่ยครับ คราวนี้ต้องกล้องต้องต้องเข้ามาใกล้หน่อย ครับนี่นะฮะ อยากให้กล้องได้เห็น
ด้านข้างของ เกรดใช่ไหมฮะ
จริงไม่ได้ปิดตรงนี้ถูกไหมครับ ปิดอยู่ข้างหลัง
ไปตามรับสั่งของพระองค์ท่านไม่มีผิดเพี้ยนเลย

หลังจากที่เหตุการณ์เลวร้ายที่เรารู้สึกว่าชีวิตของเราเจอแต่เรื่องไม่ดี
ผ่านไปสองปีเขาบอกชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย

ตำแหน่งที่นึกไม่ถึงก็ได้เช่นไปเป็นรัฐมนตรี
แล้วก็จนพ้นราชการมาแล้วเนี่ย
แต่ส่วนมากก็เป็นเรื่องของบ้านเมืองนะครับ ครับ ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังต้องทำอยู่ ครับ ฮะ

ตั้งแต่อายุได้สิบวัน ค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงฮะ ก็คุณแม่
เป็นคุณข้าหลวงใน สมเด็จพระนางเจ้าคนแรกนะคะก็เริ่มทำงานเนี่ยเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วคือวันพระราชพิธีอภิเษกสมรส อยู่มานานมากแล้วก็เมื่อคุณแม่ท้องแต่งงานเนี่ยก็ได้รับพระราชทานน้ำสังพอท้องมีบุตรเนี่ยก็คุณแม่ก็ทำงานจนวัครับครับนสุดท้ายเลยก่อนจะคลอดลูกก็ทำงานก่อนแล้วก็ไปไปคลอดลูกไปคลอดลูกได้สิบวันก็เอาลูกเข้ามาเลี้ยงเลยในวัง ค่ะ อ๋อ คุณแม่
นั้นอยู่แล้วให้คนอื่นก่อนนะอะไรท่านท่านจะพูดประมาณนี้ค่ะว่า
ว่ารอก่อนนะเดี๋ยวจะทำให้อะไรประมาณนี้
ค่ะ คุณแม่ก็ใส่อยู่ค่ะใส่อยู่จนทุกวันนี้
แต่เห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยนะฮะเคยรูปนะฮะองค์พระ
แล้ว ปรากฏว่าไปสะดุดเอาก้อนก้อนหนึ่งที่อยู่ในองค์พระใช่

แงะทิ้งคืออะไรฮะ
ปรากฏว่าท่านแล้วแล้วตอนหลังไปเล่าให้ท่านฟัง
ท่านบอกว่าเธอไปแง่ทำไมนั่นน่ะฉันทำตำหนิ

เห็นบอกเคยรอดตายมาแล้วกับพระองค์นี้
ตอนที่เดินทางไปราชการ โดยเฮลิคอปเตอร์จากจังหวัดเชียงใหม่ไปไปจังหวัดน่าน

เขาก็นำเครื่องบินลงต้องเจาะเมฆลงมา
ทุกคนรู้ว่า เครื่องกำลังตก
ตอนนั้นทุกคนสวดมนต์กันทั้งทั้งนักบินทั้งช่างเครื่องนะ
ผมเป็นผู้โดยสารคนเดียวผมก็กุมพระองค์เนี้ย
แล้วก็